เปิดม่านการแสดงแล้วนะคะสำหรับละครเวทีเรื่องก่อนสิ้นสุนทรีค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องราวนะคะของคณะหุ่นละครเล็กโจหลุย
ตั้งแต่เริ่มบุกเบิกมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ
คือเริ่มตั้งแต่มีอุปสรรคมีปัญหาต่างมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้นะคะ
ความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันเลยค่ะ คือต้องบอกว่าเป็นความร่วมมือกันนะคะ
ของนักศึกษาวิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และคณะนาตยสาราหุ่นละครเล็กโจหลุยด้วยการนำเอาเรื่องราวของผู้ก่อตั้งหุ่นละครเล็กโจหลุย
จนถึงทายาทรุ่นที่เจ็ดที่มีความงดงามความมีความหมายแล้วก็มีความศรัทธาในศิลปะ
ซึ่งมีเหตุการณ์แล้วก็อุปสรรคมากมายรอบด้านที่จะต้องรักษาโรงละครแห่งนี้เอาไว้
แต่ท้ายที่สุดแล้วอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจและทำให้การต่อสู้กับวิกฤตในครั้งนี้ผ่านพ้นไปได้
เขาจะถ่ายทอดผ่านละครเวทีหุ่นละครเล็ก โดยตัวแทนของนักศึกษาแล้วก็ทีมจัดงานเนี่ยได้มาเชิญชวนให้แฟนๆไทยรัฐได้ไปร่วมสัมผัสกับการแสดงในครั้งนี้
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาคมนี้นะคะที่โรงละครนาตยศาลาหุ่นละครเล็กโจหลุย
และสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ สสุนทรีนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะเปิดม่านการแสดงในวันพฤหัสนี้แล้วนะคะ
คุณผู้ชมก็สามารถไปดูกันได้ไปจับจองการซื้อตั๋วกันได้ตามเพจที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ